พาไปกินข้าวกันหน่อยดีกว่ามีเมนูมาฝากสองเมนู
มีไข่กระทะกับข้าวต้มหมูโอ้โหมันเข้ากันดี
ไปชมภาพนี่นี่ร้อนไข่กระทะสักสองใบนะ
แล้วใส่อะไรอะเครื่องมันก็จะมี ปูอัดเนอะ
ใส่ใส่โรยผักหน่อยโรยผักเข้าไปใส่กุญเชียงเข้าไปอันนี้ข้าวต้มหมู
หอมร้อนแล้วก็มีกระเทียมเจียวลอยเข้าไปนะฮะ
อันนี้คือสองเมนูเด็ดรสชาติเยี่ยมซึ่งกลุ่มลูกค้าเขาชอบมากเลยนะฮะ
ที่ร้านนี้ขายดิบขายดีแวะไปอุดหนุนตั้งแต่เช้าเลยฮะ
ที่บริเวณร้านท่ามเรือวัดติโลกอารามริมกว้านพยาวอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะฮะ
โดยเฉพาะไข่กระทะเนี่ยคุณผู้ชมตอนเช้าถ้าเกิดกินไข่กระทะมันจะหอมมาก
เพราะว่ามันใส่เนยด้วยมันหอมโดนใจมากเลยนะเพราะว่าเครื่องเขาแน่นมาก
มีทั้งหมูยอปูอัดกุญเชียงหมูบดใส่เข้าไป
ส่วนเมนูข้าวต้มซี่โครงหมูเนี่ยร้านเขาใช้วิธีการปรุงทีละชามทีละชาม
ให้มันสดใหม่อร่อยทุกชามจนกลายเป็นเมนูที่ฮิตติดอกติดใจกัน
ราคาก็ย่อมเยาว์ สามสิบห้า บาททั้งสองเมนูนะครับ
เจ้าของร้านคือคุณทิชายอดเมืองเขาก็บอกนะฮะว่าเคยเปิดร้านไข่กระทะมาก่อน
ก็เลยมีสูตรเฉพาะที่กลมกล่อมต่อมาก็เลยนำเมนูข้าวต้มซี่โครงหมูไปเสริมอีกหนึ่งเมนูให้ลูกค้าเลือก
ทั้งสองเมนูนี้ทางร้านไม่ใช้ผงชุรสในการปรุงเลยนะฮะ
แต่ละวันนั้นจะเริ่มขายเจ็ดโมงเช้าสิบโมงก็หมดเกลี้ยงแล้วไม่ต้องไปนะฮะสิบโมงหมดแล้ว
ลูกค้ามีทั้งคนในพื้นที่มีคนต่างจังหวัดมีนักท่องเที่ยวแวะกันไปอุดหนุนมากมายทีเดียวนะครับ
เมนูนี้นะ หอมครับ

เอาจริงเวลาที่เราอ่านข่าวเช้าแบบนี้พอเลิกรายการแปดโมงปั๊บ
คุณอรัชพรก็จะไปหาเมนูที่อยู่ในข่าว

ใช่ครับพยายามหาให้ได้นะบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้เนาะ